และ
ข่าวดีของคนใช้น้ำมันดีเซลก่อนนะครับคณะกรรมการบริหาร
ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงลิตรละ
สตางค์ครับ จะทำให้ราคาขายปลีกดีเซลอยู่ที่

มีผล สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เป็นการปรับลดครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนเลยนะ
หลังจากที่ปรับราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตร
ตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนปีที่แล้วครับ การปรับลดราคาน้ำมันดีเซลมาจาก
ปัจจัยก็คือราคาน้ำมันโลกที่ปรับลดลง
และคอรมอต่ออายุลดภาษีน้ำมันดีเซล ห้า บาทต่อลิตร
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
ทำให้การบริหารจัดการสภาพคล่องกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
ซึ่งถ้าราคาน้ำมันโลกในตลาดโลกเนี่ยลดลงอีก
ว่าราคาดีเซลอาจจะลดลงได้มากกว่านี้อีกนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีครับที่ประชุมคอรมอลเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ
เปลี่ยนรถโดยสารประจำทางของเอกชนหรือว่ารถร่วมบริการ
เปลี่ยนให้เป็นรถโดยสารประจำทางไฟฟ้าให้ทั่วพื้นที่กอทมเลยครับ
จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนผ่านจากการใช้รถเมย์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง
ไปเป็นรถเมย์พลังงานไฟฟ้าครอบคลุมเส้นทางเดินรถที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบการเดินรถ
โดยระยะเวลาดำเนินการในสิบปีครับตั้งแต่ปี หกสี่ เป็นต้นมาไปจนถึงปี
จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง ร้อย ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อคันต่อปีครับ
ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีของประชาชนคนไทยนั่นเองครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเป็นข่าวดีนะคุณผู้ชมโอ้ข่าวดีเยอะ
สำนักงานส่งเสริมการค้าในประเทศนครชิคาโกสหรัฐอเมริกา
ประจำปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากจำนวนผู้ใช้บริการสั่งอาหาร สามสิบสามล้านแปดแสนคน
อันดับเมนูยอดนิยมของชาวอเมริกันเป็นอาหารเม็กซิกันนะก็คือเบอริโต้ครับ
ส่วนอันดับห้าเป็นเคซาดิยาไก่ครับเป็นอาหารเม็กซิกัน